ประสิทธิ์เจียวกกจำชื่อนี้ได้ไหมครับ
จุดจบแผนหนีสารโอ้โห
กินดีหมีมาจากไหนถึงกล้า
แล้วการจะหนีศาลเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับ

มันต้องมีคนช่วยสิไม่งั้นจะเอาเสื้อผ้าไปให้เปลี่ยนเอาหนวดปลอมไปวางไว้ให้ทำไมอะ

นี่เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจับประสิทธิ์เจียวกกครับ

สารที่เคารพผมขอไปเข้าห้องน้ำนะฮะ
ผมจะถ่ายหนักขอไปเข้าห้องน้ำศาลก็อนุญาต
ไปเข้าห้องน้ำปั๊บในห้องน้ำมีเสื้อผ้าชุดใหม่รออยู่แล้วเว้ย
เนี่ยเสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงยีรองเท้าหนังสีน้ำตาล
ในรายงานข่าวบอกมีหนวดปลอมเตรียมไว้ให้ด้วยนะ
แล้วก็มีกุญแจสำหรับปลดเครื่องพันธนาการด้วยนะ
พยายามจะหนีแต่เจ้าหน้าที่จับพิรุษได้วิ่งตามจับ
โอ้โหอุกอาจมากคิดได้ยังไงสารอาญารัชดาพิเศษ

เหตุการณ์นี้นายสรวิทย์ลิมปะรังศรีโคศกศาลยุติธรรม
ออกมาเปิดเผยเลยแล้วชี้แจงบอกว่าศาลเนี่ยมีคำสั่งเบิกตัว
นายประสิทธิ์มาที่สารอาญาเพื่อสืบพยานโจทย์
โดยนายประสิทธิ์นะครับได้แจ้งเจ้าหน้าที่
ผู้ควบคุมบอกว่าปวดท้องท้องเสีย
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำเจ้าหน้าที่ควบคุมจึงพานายประสิทธิ์ไปเข้าห้องน้ำ
สำหรับผู้มาติดต่อราชการที่ชั้นเก้าแล้วก็ยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำตลอดเวลา
ระหว่างนั้นมีผู้สมรู้ร่วมคิดอยู่ในห้องน้ำครับ ส่งกุญแจไขโซ่ตรวนให้
แล้วให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงยีนขายาวรองเท้าหุ้มส้น
แล้วก็มีหนวดปลอมเตรียมให้ด้วย จากนั้นนายประสิทธิ์เดินออกจากห้องน้ำ
เดินเร็วตรงรี่เลยรี่เลยใครเคยไปสารอาญาจะรู้ว่าบันไดกลาง
อยู่ตรงไหนนะนะครับเคราะห์ดีนะครับที่มีจำเลยคดีอื่นที่เดินเข้าห้องน้ำ
สังเกตเห็นตะโกนแจ้งเจ้าหน้าที่โอ้โหว่าอย่างนั้นละงั้นเข้าเลย
งานเข้าเจ้าหน้าที่ด้วย เจ้าหน้าที่วิ่งไล่จนไปถึงชั้นสามครับ
คุณผู้ชมจากชั้นเก้าลองคิดดูแล้วกันระหว่างนั้นนายประสิทธิ์
กึ่งวิ่งกึ่งกระโดด นะฮะกึ่งวิ่งกึ่งกระโดดบันไดลงมานะฮะ
ทำให้ได้รับบาดเจ็บที่ขาเล็กน้อยแล้วไปจับกลุ่มได้โอ้
ใช้เวลาห้านาทีนะครับตั้งแต่ห้องน้ำข้างบนลงมาฮะ
พยายามที่จะกระโดดบันไดเพื่อหลบหนีแต่ว่า ระหว่างที่กระโดดเนี่ยขาเข้าไปเกี่ยวกับตัวบันไดทำให้เกิดเขาอ้างเขาอ้าง
เพราะฉะนั้นลักษณะของการ ไล่จับ
แล้วก็จับได้ตรงนี้มันก็คงอยู่ในกระชั้นกับระยะเหตุการณ์
พอหลังจากที่คุณประสิทธิ์ได้ออกจากห้องน้ำแล้วมาที่บันไดเนี่ย
เดียวก็จะมีเจ้าที่อีกสองคนเนี่ยวิ่งไล่ตาม
เพราะฉะนั้นมันก็คงอยู่ในช่วงระยะเวลาเดียวกัน
โศกสารยุติธรรมระบุว่าการกระทำของนายประสิทธิ์
ถือว่าเข้าข่ายความผิดหลบหนีระหว่างถูกคุมขังตามอำนาจของศาล
ระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้า
ส่วนผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับก็จะเข้าข่ายร่วมกระทำความผิด

สารจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในข้อหาละเมิดอำนาจศาล
ระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนด้วย
อยากจะเห็นอยากจะรู้ข่าวเร็วจริงเลยนะว่าเป็นใคร
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับตำรวจสนพหลโยธินคุมตัวผู้ต้องสงสัยสามคน
ที่ปรากฏในภาพจากกล้องวงจรปิดก็คือ
เลขาเป็นผู้หญิงนะเลขาผู้หญิงของนายประสิทธิ์
แล้วก็แฟนของเลขาผู้หญิง
แล้วก็มีคนสนิทของนายประสิทธิ์อีกคนนึงนะครับ
เบื้องต้นคนสนิทของนายประสิทธิ์ยอมรับว่าเป็นคนเอาเสื้อผ้าให้นายประสิทธิ์เปลี่ยนเพื่อหลบหนี
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาเป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือผู้ต้องขังหลบหนี
การจับกลุ่มจากเจ้าพนักงาน
ส่วนเลขาผู้หญิงกับแฟนที่เป็นผู้ชาย
ตำรวจกองปราบปรามนำตัวไปค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมในที่พัก
แล้วก็ตรวจสอบความเชื่อมโยงว่าเชื่อมโยงกันหรือไม่อย่างไรครับ
ขณะที่นายประสิทธิ์หลังเกิดเหตุกรมราชทัณฑ์นำตัวกลับมาคุมขังที่เรือนจำกลางคลองเปรมครับ
เรือนจำนำตัวไปคุมขังยังแดนความมั่นคงสูงเลยคราวนี้
เนื่องจากผู้ต้องขังมีพฤติการหลบหนี
คุณผู้ชมครับสำหรับนายประสิทธิ์เจียวกกนะฮะถ้าใครจำไม่ได้จำแต่ชื่อได้ดูภาพ
จำได้ไหมเริ่ม ฟื้นฟื้นความจำหรือยัง โอ้นี่ อ๋อ
เขาเป็นอดีตนักธุรกิจหนึ่งล่ะ
แต่อันที่สองที่คนจำได้คือเขาเป็นเจ้าของโครงการทำความดีเพื่อแผ่นดินหลายโครงการเลย ครับ
ปฏิบัติการทางจิตวิทยานะนะแล้วจากนั้นเขาก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อกงประชาชน
มีผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีหลอกลวงให้ลงทุนมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทครับ

ช่วงหนึ่งคณะก้าวหน้าออกมาเปิดเผยเรื่องราวของประสิทธิ์เจียวกกอย่างหนักเลยนะฮะ